คุณผู้ชมครับข่าวนี้เนี่ยถ้าคุณพ่อแต่งตัวอยู่
คุณแม่ทำกับข้าวอยู่ลูกจะเตรียมตัวออกไปโรงเรียน
ดูพี่เบิร์ตสักนิดนึงแต่ดูให้จบนะ
สัญญากันนะว่าดูให้จบนะ เชิญครับ
ยังไง มายังไง พระ
ถอยไปถอยไป ถอยไปก่อน
ผมไปไม่ได้ อาระ ถอยไป พุ่นไปกลับข้างหน้าน่ะ เออขอไป
สี่แยกไฟแดงยังเข้ามาเนาะ อ่าแล้วก็ไม่กลับตรงเนี้ยพอไง
โอ้ยนอเจ้า เออจากถอยไปถอยไปอยากถอยไปก็ถอยไป
เอาเอา เอาให้สุดถอยไปเลย เออ ระ เอา รถเสียก็ไม่บอกเนาะ
พ่อใหญ่เจ้านะเอ้ยอาระเอ้ย ขอบคุณทุกครอบครัวที่ดูคลิปนี้จนจบฮะ เออจังหวะ
ทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จะดูอะไรดูให้จบ จะอ่านอะไรก็อ่านให้จบเรื่อง
จบภารกราฟจบย่อหน้า เพราะว่าต้นเรื่องมันอาจจะไม่เหมือนกับปลายเรื่องก็ได้
นะครับ คงจะด่ากันอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้นี้นะฮะหลายคนก็อาจจะด่ารถคันนี้อยู่
โอ้ยมันย้อนสอนมานะรถติดติด ที่ไหน ได้อ่า พ่อใหญ่เออคือประเด็นอะไรรู้ไหม
คือรถที่เป็นรถลากเนี่ยเป็นคันเล็กด้วยไงถ้าเกิดว่าเป็นรถคันใหญ่เนี่ย
ส่วนท้ายของรถกระบะเนี่ยที่เขาคิดว่าเป็นรถสวนเลนมาเนี่ยนะคะ
จะยกสูงมันก็จะเห็นว่านี่คือรถลากอยู่แต่นี่เห็นไหมคะ ตู้ทึบมันบัง
ระนาบเดียวกับถนนน่ะ เขาก็นึกว่ารถขับสวนเลน มา เออ คือประเด็น อะ
พ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่แทนที่จะเอาป้ายไปติดว่ารถลากรถเสียก็ว่ากันไป
พ่อใหญ่ก็ไม่ติดไง อารมณ์นั้นเลย เออ พ่อใหญ่ นี่แหละฮะ
ที่บอกให้ดูให้จบมีแค่นี้แหละครับคุณผู้ชม มาครับ
แล้วก็บางคนเรียกพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดไม่ได้หล่อนะครับ
แต่ว่าอันนี้มันก็สอนเราอย่างหนึ่ง นะฮะเออ จังหวะมันโบ๊ะบ้า
ขออย่างหนึ่งได้ไหมพี่เบิร์ตเมื่อกี้ขออย่างหนึ่งได้ไหม ยังไง
ที่บอกว่าน้องหนูก่อนออกไปโรงเรียนดูพี่เบิร์ต
ช่วยเปลี่ยนสรรพนามพี่เป็นลุงได้ไหม ลุงเบิร์ตก็ได้ ขอให้ดูเถอะรัก